โมงสามสิบเอ็ดนาทีค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้ก็เข้มข้นข่าวสารกันแบบต่อเนื่องให้คุณผู้ชมอยู่กับเรายาวๆนะคะ ครับ
แล้วก็โรเบิร์ตเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะที่บอกว่ารับสารภาพ

มันก็กลายเป็นประเด็นที่เมื่อวานคนก็ตาม

นะ แซนวิสาพัฒน์กระติกอิสรินจ๊อบนิทัศน์ปอตนุพัฒน์โรเบิร์ตไพบูลย์
แล้วก็มาพร้อมกับทนายความส่วนคุณแม่คุณแม่พนิดาเนี่ย
ก็เดินทางมายื่นขอเป็นโจทย์ร่วมค่ะแม่บอกแบบนี้มีหลักฐานใหม่ในคดี
เกิดเหตุนะทีมทนายความเนี่ยได้ยื่นขอของกลางจากตำรวจ
เก็บรักษาไว้ปีกว่าแล้วอะแล้วก็มีข้อมูลบางส่วนถูกลบไป
ข้อมูลอะไรอะแม่เป็นข้อมูลการสนทนากัน
คนในรถถึงเรื่องราวแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม่บอก
ว่าแม่ฟังตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะ แม่มั่นใจกับหลักฐานชิ้นนี้มาก อุ้ย
แล้วแม่จำเสียงคนในคลิปได้แบบชัดเลย หูแม่บอกด้วยนะแม่
ขอยกเลิกสัญญาเรื่องการชดใช้ค่าเสียหายที่เคยทำไว้
ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด กันยา เอ่อ เพราะว่าอะไรจำเลยบางคนเนี่ยไม่ปฏิบัติตาม
ข้อตกลงในสัญญา ข้อตกลงนั้นคือคุณผู้ชม คุณแม่เนี่ยไม่
เป็นโจทก์ร่วมฟ้องในคดี ได้เงินสด สี่แสน บาท แคชเชียร์เช็ค สอง ใบ ฉบับละ แปดแสน
บาทรวมเป็นเงินสองล้านเงินรายเดือนเนี่ยสามหมื่นบาทเป็น
เวลายี่สิบปีอันนี้เนี่ยคือข้อตกลงนะคะ แล้วแม่ได้ยื่นคำร้อง
ขอถอนประกันแซนเพราะว่ามีพฤติการเนี่ยข่มขู่พยาน และให้ อืม
เอาผิด ฐานละเมิดศาลกับแซนและกระติกด้วยอยากให้คุณผู้
ลองฟังเสียงคุณแม่หน่อยค่ะ
เราก็พบเอกพบอะไรหลักฐาน พบหลักพยานหลักฐานใหม่ ครับ มันสื่ออะไรได้ฮะ ก็อาจจะมี
เดี๋ยวมีประโยชน์ค่ะ เดี๋ยวลองไปอ่านดูค่ะ ถึงขั้นทำให้
คดีเนี่ย เข้าข้างคุณแม่เลยได้ไหม ก็อาจจะมีผลครับอาจจะ
มีผลในทางบวก
คุณผู้ชมคะพอได้ฟังแบบนี้แล้วเนี่ยเมื่อวานนี้พอบอก
ว่าอะไรนะปอกับเบิร์ตเนี่ยกลับคำรับสารภาพ ทีเนี้ยพอฟังถึง
ตรงนี้หลาย คนแบบ เฮ้ยเฮ้ย มันจะ เกิดอะไร ขึ้นไหมเรื่องมันจะเป็นพอจะบอกได้ ไหมใน เอกสาร ระบุว่าไง
อะไรหรือเปล่า ต้องบอกก่อนนะคะ คือเมื่อวานตอนที่เขามีการ

ได้แถลงยอมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา

เรื่องกระทำการประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

ไม่มีใบประกาศไม่มีประกาศนียบัตรรับรองความถูกต้อง

เรื่องกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
เรือโดยไม่มีประกาศนียบัตรรับรองถูกต้องตามกฎหมาย
ใช้เรือที่มีใบอนุญาตสิ้นอายุแล้วก็ทิ้งสิ่งปฏิกูลลงแม่น้ำ
อันนี้คือที่ทั้งสองคนเนี่ยรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา

แล้วติ๊กถูกไว้ให้ให้เห็นเลยว่าแต่ละคนน่ะโดนเรื่องอะไรบ้าง
นี่ค่ะขึ้นอยู่หน้าจอแบบนี้
แซนกระติกจ๊อบเอ็มเนี่ยยังปฏิเสธทุกข้อหาเหมือนเดิม
ศาลก็เลยพิจารณาให้แยกสำนวนสั่งฟ้องเป็นคดีใหม่นะ
แล้วก็ต้องเริ่มต้นกระบวนการพิจารณาใหม่
ทีนี้ศาลเนี่ยได้นัดฟังคำพิพากษาคดีของปอกับโรเบิร์ต
ในวันที่ สิบ พฤษภาคมที่จะถึง
แล้วก็นัดตรวจสอบพยานหลักฐานที่อัยการยื่นฟ้องใหม่
และมีแม่ตังโมเป็นโจทย์ร่วมเนี่ยในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้
คือคุณแม่บอกว่าแม่เซอร์ไพรส์นะ
แม่ดีใจแม่พอใจที่ปอกับโรเบิร์ตรับสารภาพ

เพราะว่าเป็นลูกมาปีนึงแล้ว ไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้เลยเออ
แต่ก็มองว่าทั้งสองคนมาถูกทางแล้ว
เพราะว่าถ้าเกิดว่าสู้ต่อไปเนี่ยอาจจะแย่กว่าเดิม

อีกสี่คนอยู่ที่ตัวเขาเลยว่าเขาจะรับสารภาพไหม
เจอกันวันนี้ก็คุยกับทุกคนตามปกติ

แซนเขาจะฟ้องกลับแม่แล้วก็จะเรียกค่าเสียหาย
เป็นเงินสี่สิบล้านคือเท่ากับที่แม่เนี่ยเคยเรียกก่อนหน้านี้

เรื่องที่แม่ได้เซ็นยื่นฟ้องในข้อหาฆาตกรรม
ร่วมกับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์แม่บอกว่าแม่ตกใจนะ

มั่นใจเลยว่าพยานหลักฐานที่แม่มีเนี่ยแน่นหนาพอ
นอกจากนั้นเนี่ยทางเพจดังเนี่ยเขาก็บอกด้วยนะคะ
ว่าทนายความของแซนวิสาพัฒน์เตรียมแล้วนะ
เตรียมหลักฐานจะดำเนินคดีรายการดังในความผิดอาญา
คุณผู้ชมอันนี้เพจดังเพิ่งโพสต์

เพราะว่าตอนแรกพี่เบิร์ตคือแซนแค่จะฟ้องกลับแม่เฉย
ถูกไหมแต่อันนี้มันที่เพิ่มมาใหม่คือรายการดัง
ดำเนินคดีรายการดังโอเคโอเค

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องตามความคืบหน้าในเรื่องนี้กันด้วย
แต่เอาจริงคือปอกับโรเบิร์ตที่บอกว่ารับสารภาพ
สารภาพอย่างที่บอกค่ะว่าข้อหาที่เขาโดน
ก็คือประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

แต่บางทีคนฟังอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยรับสารภาพรับสารภาพว่าอะไร
ว่าฆ่าตังโมเหรอเป็นฆาตกรรมเห รอไม่ใช่นะคุณผู้ชมเออ
ข้อหาอื่นมันก็พูดตรงกับคุณผู้ชมว่า
มันก็ไม่ได้หนักอะไรเท่าไหร่ทิ้งของลงแม่น้ำอะไรพวกนี้
ครับ นะครับรับสารภาพไปอันนั้นแต่ว่าผมแปลกใจอยู่อย่าง
แปลกใจอยู่อย่างที่ทางแซนเขาตกใจบอกว่าปอกับโรเบิร์ตนะ
ก็ไม่เคยคุยและไม่รู้มาก่อนว่าสองคนนี้จะรับสารภาพ
ว่าจะเป็นข้อหาอะไรก็ตามหรอก จริงเหรอ? ค่ะ

จะได้ไม่ต้องเกรงใจอะไรกัน เออก็คือเขาเดินหน้าเต็มที่เหมือนกัน
ทั้งๆที่คืนก่อนที่จะมาศาลเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆคุยกัน
แต่ไม่ได้คุยกันเรื่องนี้ว่าจะรับสารภาพ
แต่ก็เชื่อว่าคุณปอกับโรเบิร์ตน่าจะมีการปรึกษาทนายไว้ก่อนแล้วด้วย ค่ะ